ตลอดข่าวของเราพร้อมจะเอาใจช่วยและให้กำลังใจทุกคนนะ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ
กับกิจกรรมนี้เลยฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดครับ
ซึ่งวันนี้นะเราก็มีร้านเด็ดมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมด้วย
วันนี้เป็นร้านอะไรครับน้องน้ำแข็ง
เป็นร้านอาหารซีฟู้ดอยู่ย่านวิภาวดี
เอาตรงนะอยู่ตรงข้ามไทยรัฐทีวีนี่แหละ
แล้วเป็นอาหารไทยพื้นบ้านรสชาตินะจัดจ้านอร่อยกลมมาก
เพราะว่าวัตถุดิบทุกอย่างนะคุณผู้ชม
ส่งตรงมาจากชาวประมงคลองวานที่ประจวบคีรีขันธ์เลยค่ะ

เพราะฉะนั้นใครอยากทานซีฟู้ดอร่อยเนี่ย
สั่งได้นะจากช่องทางที่เราขึ้นหน้าจอเลย
ทั้งน้ำแข็งทั้งพี่บุ๊กไปชิมร้านนี้มาหลายรอบแล้วด้วย

ส่วนใครที่จดไม่ทันแล้วก็อยากจะสั่งมาทานนะครับ
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้พวกเราไทยรัฐทีวี

ก็สามารถเข้าไปดูกติกาได้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าพวกเราพร้อมจะช่วยรีวิว
พร้อมจะช่วยโปรโมทร้านค้าแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
เราจะสู้ไปด้วยกันจับมือฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ